คุณผู้ชมจากเรื่องของงูไปช่วยเจ้าขาวหน่อยเจ้าขาวเป็นเจ้าหมาซุกซนครับนะฮะ
คาบกระป๋องเล่นสุดท้ายหัวติดกระป๋องสะบัดเองไม่หลุด
ก็ต้องเดือดร้อนกู้ภัยมนุษย์นี่แหละฮะต้องไปช่วยมัน
ดูสิ เออ จะเข้าไปกินเศษขนมสิเนี่ย
มันมีเศษอาหารอยู่ไงตอนเข้าก็คิดว่าคงจะออกได้แหละครับ
แต่สุดท้ายก็ออกไม่ได้กู้ภัยต้องเอาคัตเตอร์ไปตัดขวดโหลพลาสติกออกแล้วฮะ
แล้วก็เอาหัวของเจ้าขาวออกมาพยายามดึงดึงดึงตอนแรกมันก็คงดึงไม่ออกแล้วครับ
แต่ว่ากว่าจะเอาออกได้มันก็ไม่ง่ายนะหมามันก็ตกใจครับ
เจ้าขาวเองมันก็ตกใจมันพยายามจะถีบตัวล้างตัวเองหนีกู้ภัยเหมือนกัน
สุดท้ายกู้ภัยต้องใช้เชือกคล้องที่หัวมันก่อนนะ

ค่อยตัดแบบนี้นะเอาครีมเอากันไกลตัดเข้าไป
ไปตรวจสอบดูในโหลเนี่ยมันมีเศษขนมปังอย่างที่พี่เบิร์ตว่าแหละครับ
มันก็หิวแล้วฮะมันก็คงจะมุดเข้าไปกิน
แล้วดึงไม่ออกจนกระทั่งเนี่ยฮะชาวบ้านก็ไปแจ้งกู้ภัยมาช่วย
เอาออกได้เดี๋ยวดูจังหวะที่ดึงออกดึงออก
นี่ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ